คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่ามันจะมีบัญชีม้าที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วก็เป็นบัญชีที่ใช้จ่ายค่าไฟให้กับบ้านห้าหลังที่บิ๊กโจ๊กอยู่

นักข่าวก็เลยสงสัยว่าตอนนี้คันชิดอยู่ไหน
ปรากฏว่าเพิ่งหายตัวไปได้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง
นี่เป็นวงจรปิดในซอยด่านสำโรงห้าสิบตำบลสำโรงเหนือ
จับภาพหน้าร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์แห่งหนึ่งครับ

ใส่เสื้อดำกางเกงขาสั้นสีดำ
นี่วันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมาตอนหกโมงเย็น
แล้วก็ถัดมาตอนสองทุ่มสิบเก้านาทีนี่ค่ำแล้วคุณผู้ชม
คันชิดพร้อมกับเพื่อนในชุดรายเดอร์นะ

ที่จอดไฟกระพริบกระพริบกระพริบเนี่ย

คาดว่าเตรียมจะเอาอะไหล่ไปส่งลูกค้า
จนมาวันที่ยี่สิบห้ากันยายนถัดมาเลยนะ
อีกสามวันเนี่ยตอนหกโมงเช้าเกือบเจ็ดโมง
วงจรปิดจับภาพตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบครับ
ถือเอกสารมาคาดว่าเป็นหมายค้น

ตำรวจก็เลยถอนกำลังกลับไปครับ

จะไปตามหาคันชิดหลังทราบว่า
คันชิตอยู่ย่านด่านสำโรง

อ้าว ปรากฏชาวบ้านบอกว่า
ไม่เจอนายคันชิตมากว่ายี่สิบปีแล้ว
หลังจากครอบครัวเนี่ยขายบ้านแล้วย้ายออกไป
กระทั่งกลับมาที่ซอยนี้ได้ราวสองเดือน
อนจะเป็นข่าว ว่ามีการเปิดบัญชีม้าของเครือข่ายมินนี่ คันชิตเขามีชื่อเล่นว่าจกครับคุณผู้ชมฮะ แล้วก็มีข่าวว่าไปเอี่ยวกับบัญชีม้าแล้วหายตัวไปได้สามวันจากคำบอกเล่าของชาวบ้านแถวนั้นนะ
ก่อนจะย้ายไปต่างประเทศเมื่อช่วงสองเดือนที่ผ่านมาตามที่รายงานครับ